มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนะครับเป็นเรื่องของการจอดรถขวางหน้าบ้านกัน นะแล้วก็ถึงขั้นไปลงมือทำร้ายร่างกายกันนะครับคือทางฝั่งของคนที่เป็นเจ้าของรถนะแล้วไปจอดขวางเนี่ยบอกว่าทางฝั่งเขาก็ถูกทำร้ายก่อนถูกบุกมาทำร้ายถึงในบ้าน ตัวของคนเจ็บ มีพ่อกับแม่อยู่ด้วยพค่ะ ยายามจะเข้ามาห้ามพ่อกับแม่ในอายุเจ็ด

ญาเขาบอก อายุห้าสิบกว่านะฮะห้าสองนะฮะพี่กัญญา
บอกถูกทำร้ายจนแบบโอ้โหอุจจาระราดเลย
ค่ะ นี่นะฮะในกล้องวงจรปิดเนี่ย
ภาพตอนที่ทำร้ายกันมันอาจจะไม่เห็นนะครับ
แต่ว่าจะได้ยินเสียงเนี่ยฮะทั้งผู้ชายผู้หญิงเนี่ย
อะโวยวาย ตะโกนต่อว่าด่าทอกันด้วยคำหยาบคาย
แล้วจะเห็นมีผู้ชายนะฮะชื่อบัสกับแหววนะครับ
ที่เดินเข้าไปนี่วิ่งอันนี้วิ่งแล้วนี่
ตอนแรกที่เราดูเนี่ยคือเดินนี่วิ่งแล้วนะฮะนี่วิ่ง
นะครับแล้วก็มาอีกสองคนอีกกึ่งวิ่งกึ่งเดิน
นะครับคนแรกนี่วิ่งนะฮะซึ่งตรงเนี้ยที่ทางคุณกัญญา
เขาบอกเธอถูกบุกเข้าไปทำร้ายถึงในบ้านนะฮะแล้วยังทำร้ายพ่อกับแม่
เธอต่อด้วยนะครับ คุณบอมอภิวัตผู้สื่อข่าวของเรา
วันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับบ้านหลังเกิดเหตุอยู่ในซอยเพชรรูนหนึ่ง
ถนนบางพลีตำรุตำบลบางปูใหม่อำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรปราการนะครับนี่ได้คุยกับ
คุณกัญญาเขาอีกครั้งหนึ่งนะฮะเธอก็เปิดร่องรอยบาดแผลต่างให้ดู
บอกนี่เจ็บน่วมไปทั้งตัว ปกติเนี่ยมีอาชีพขายของ
วันนี้ไปขายของไม่ได้เลย นี่นะฮะ ทั้ง ใบหน้า หน้าอกแขนขา
หัวเข่านี่มีร่องรอยเขียวช้ำบวมช้ำไปหมดนะครับ
บอกตอนถูกทำร้ายเนี่ยถูกกระทืบจนอุจจาระราด

พ่อกับแม่อายุเจ็ดสิบสองปีตอนนั้นพยายามเข้ามาช่วยลูกสาวก็ถูกผลักจนล้มลง
นี่นะฮะ พ่อกับแม่ของทางพี่กัญญาเขา แม่นี่บอกขานี่เจ็บเลย
นิ้วมือนี่บวมจนถอดแหวนไม่ได้ ต้องให้กู้ภัยเนี่ยมาช่วยถอดแหวนให้
นี่เห็นไหม เขียวอย่างนี้เลย ทางพี่กัญญาเธอบอกว่าอย่างนี้ฮะ
ช่วงเย็นสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ พ่อเนี่ยขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
เพื่อเอาของลงจังหวะนั้นคนที่มาทำร้ายเนี่ยนะคนที่ชื่อนัทนะฮะ
ขี่จักรยานยนต์มาจ่ออยู่ที่ท้ายรถกระบะเธอก็เลยบอกให้ถอยจักรยานยนต์
ก่อนจะเอาของลงเดี๋ยวลงของเสร็จจะเอารถไปจอดที่ลานจอดให้
แต่นัทไม่ยอมหลบนะแล้วก็ลงจากรถมาด่ามาด่าด้วยถ้อยคำหยาบคาย
เธอก็เลยวิ่งหนีเข้าไปหลบในบ้านนี่ฮะแล้วเธอบอกก็ตามภาพในกล้องวงจร
ปิดนั่นแหละ บัสกับแหววนะเขาก็ตามมาสมทบกันอีก โดยแหววเนี่ยท้าทายให้เธอ
ออกมาเจอกันพอเธอไม่ออกไปก็เลยถูกบุกเข้าไป
ทำร้ายถึงในบ้านทั้งกระชากเสื้อเอารองเท้าตบหน้า
อันนี้เธอบอกนะทางฝั่งของนี่ฮะคุณกัญญาเขาบอกเขาบอก

แฟนของเธอมาช่วยก็ถูกกระทืบไปด้วยนะครับ
พ่อกับแม่ก็โดนไปด้วยหลังก่อเหตุทั้งสามคนยังขู่อาฆาต
บอกว่าถ้าไปแจ้งความนะเดี๋ยวจะเอาให้ตาย
เธอก็เลยไปหาหมอเพื่อขอใบรับรองแพทย์เอาไว้ก่อนแล้วก็ไปแจ้งความ
แต่ทีนี้เนี่ยนี่ฮะ พี่กัญญาเธอบอกเธอไปหาตำรวจไปแจ้งความ
ตำรวจบอกให้ไปหาหลักฐานมานะทั้งชื่อที่อยู่ของคนก่อเหตุ
หรือว่าเลขทะเบียนรถทำให้เธอรู้สึกไม่ปลอดภัย
แล้วอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุให้ได้หน่อย
เธอก็งงเนอะทำไมต้องเป็นหน้าที่ของผู้เสียหายไปหาหลักฐานเอง
เนี่ยเห็นไหมเพราะเธอบอกมันก็เห็นเห็นอยู่ว่ามีใครบ้างในกล้องวงจรปิดนะครับ
ส่วนพ่อกับแม่ของเธอนะครับบอกว่าตอนที่ลูกสาวถูกทำร้าย
ก็พยายามเข้าไปห้ามนะฮะถึงขั้นยกมือไหว้ นะเพื่อขอชีวิตลูกสาว
แต่ผู้ก่อเหตุนี่ไม่ปรานีเลยผลักพ่อกับแม่ที่แก่มากแล้วเนี่ยจนล้มลง
มันกระชากหัวลูกก็ฟั่มลงไปแล้วป้าก็อยู่ข้างหลังก็ ล้มไป กับมัน ด้วย พอลูกล้มไปมันกระทืบกระทืบลูก เลยอะ ครับ ก็ล้มทับ อ่า ล้มทับ จังหวะนั้นตะโกนบอกให้มันหยุดไหม ลุงอะตะโกนพอพอเฮ้ยพออะไรเงี้ย ยกมือไหว้ด้วย ให้มันหยุด มันก็ไม่หยุดมาในนี้อีก ลุงก็ห้ามอย่างเดียวเลยเฮ้ย อืม ครับ อืมอืม
เพราะ ไม่ได้ไปสู้มันสักหมัดนึงถ้าสู้มันสักหมัดนะลุงตาย
มีเพื่อนบ้านนะครับที่เห็นเหตุการณ์นะครับบอกกับคุณบอมอภิวัตนะครับบอกว่าตอนที่เกิดเหตุได้ยินแต่เสียงคนทะเลาะกันนะฮะ
พอออกมาดูก็เห็นฝั่งของ
ผู้หญิงคนเจ็บเนี่ยโดนรุมทำร้ายอยู่

แล้วมีคนชื่อบัตรกับผู้หญิงชื่อแหววเนี่ย

ยอมรับว่าตกใจแล้วก็กลัวมาก
เพราะความจริงก็เป็นคนในพื้นที่เดียวกันนะซอยเดียวกัน

ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
ผู้ที่ก่อเหตุทั้งสามคนนะฮะ
บัสนัทแล้วก็ผู้หญิงที่ชื่อแหวว
ไปสพบางปูแล้วนะฮะ
แต่ว่าไม่ได้ไปรับทราบข้อกล่าวหาอะไรนะ
ไปแจ้งความเอาผิดกับนางกัญญา
นี่ฮะคือนัทเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยถูกนางกัญญาเนี่ยด่าทอ

แล้วเข้ามาทำร้ายร่างกายเขาก่อน
นะทาง ยายแหววกับบัสก็เลยเดินทางมาช่วย
ยืนยันว่าไม่ได้รุมกระทืบ
อย่างที่นางกัญญากล่าวอ้าง

เอาเป็นว่าทั้งสองฝั่งต่างแจ้งความซึ่งกันและกันว่าถูก
เพราะฉะนั้นพนักงานสอบสวนก็ต้องเรียกทั้งสองฝั่งมาสอบปากคำ

ยังไงก็ต้องแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันไป
คืออีกฝั่งหนึ่งก็มีเรื่องของบุกรุกนะกับทำร้ายร่างกาย
ส่วนฝั่งที่บุกเข้าไปที่บ้านเขาก็ถูกแจ้งข้อหาเรื่องการทำร้ายร่างกาย